เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ดี
รวมถึงการอนุรักษ์นิเวศทางทะเลด้วยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สั่งห้ามขายปลานกแก้ว
ซึ่งเขาเป็นปลานักอนุรักษ์ท้องทะเลด้วยนะครับ
ดังนั้นมีการสั่งห้ามทั้งจำหน่าย
สั่งห้ามทั้งการรับประทานด้วยครับ

เทศบาลเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นำป้ายรณรงค์
ห้ามนำปลานกแก้วมาขายภายในโซนอาหารทะเล
ตลาดสดมหาราชเทศบาลเมืองกระบี่นะจ๊ะนะครับ
หลังมีการนำปลานกแก้วไปขายเป็นจำนวนมาก
ทำให้นักอนุรักษ์นำภาพไปแชร์ในโลกโซเชียล
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนั่นเอง
เพราะเกรงว่าอะไรเกรงว่าจะเป็นการทำลายระบบนิเวศในทะเลนะครับ
แม้ว่าปลานกแก้วจะไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครองก็ตาม
แต่ว่านักอนุรักษ์เขาให้ความสนใจกับปลานกแก้ว
เพราะว่าปลานกแก้วเป็นปลานักอนุรักษ์นะครับ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าต่างเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวนะครับ
และก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ด้านของนายยกเทศมนตรีเมืองกระบี่คือนายยกกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะครับ
ก็บอกว่าปลานกแก้วเป็นปลาสวยงามและสีเขาสวยจริงนะคุณ

บางท่านบอกทานได้ยังไงเพราะสีเขาสวย
เห็นแล้วแบบว่าน่าจะไปเลี้ยงเพื่อความสวยงาม
หรือไม่ใช่เลี้ยงหรอกฮะปล่อยเขาอยู่ในทะเลด้วยความสวยงาม
เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรที่สวยงามแบบนี้
แต่สุดท้ายดูสิคุณถูกจับมาขึ้นวางตามแผงขายนะครับ

แล้วเขาบอกว่าเป็นปลาสวยงามอาศัยอยู่ตามแนวปาการังนะครับ
ส่งผลดีต่อระบบนิเวศท้องทะเลกระบี่
แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก
ดังนั้นไม่ควรนำปลาชนิดนี้มาบริโภค
เพราะมีจำนวนน้อยลงน้อยลงทุกวันนะครับ
เขาบอกว่าปลานกแก้วตัวผู้นะจะสีสันสวยงาม
ส่วนปลาตัวเมียนะลำตัวจะรียาวส่วนใหญ่มีครีบหางแบบเว้า
ขอบบนก็จะเป็นมีขอบบนและขอบล่างของครีบมักจะยื่นยาวออกมา
ก็ทำให้เพิ่มความสวยงามของเขา
จะงอยปากสิเป็นจุดเด่น
เพราะว่าจะเหมือนปากของนกแก้วเลย
ครับเขาใช้ปากมาทำอะไรรู้ไหมคุณ?

แล้วก็มีฟันอีกชุดด้วยในคอหอย
นะเอาไว้กินปะการังที่แข็งๆแบบนี้นะครับแต่การกินปะการังนะจะถือว่าเป็นการอนุรักษ์ด้วยนะครับเพราะว่าปะการังบางตัวเนี่ยมีตะกอนมีมันตาย
นะครับ นอกจากนี้ก็กินสาหร่ายทะเลด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นตัวขัดขวางการสังเคราะห์แสงของปาการัง

คลุมทับปาการังก็สังเคราะห์แสงไม่ได้

นี่ก็คือระบบของการช่วยระบบนิเวศของปลานกแก้วเขา

เดี๋ยวก็ทำหรอกบอกให้ทำ